เช็คอาการของคุณแม่ใบเตยสุธีวันกันหน่อยค่ะ

เห็นโพสต์ภาพอยู่ในโรงพยาบาล
แอดมิตคือเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกัน
เกิดเหตุอะไรขึ้นกับเธอเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะ
ภาพนี้แหละค่ะใบเตยลงเอาไว้ในอินสตราแกร
เหตุมันเกิดจากเมื่อคืนลื่นล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้นดังตับค่ะ
ตื่นมาเช้าเนี่ยก็คือเช้าวันพฤหัสที่ผ่านมานี่นะ

แล้วก็ชาตั้งแต่หัวไหล่ไปจนถึงส้นเท้า
ฟังดูแล้วเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันคุณผู้ชม

แล้วก็รวมไปถึงทำกายภาพเบื้องต้นด้วย
พร้อมกับขออภัยเรื่องงานที่อาจจะต้องถูกเลื่อนไปในช่วงนี้ก่อนคุณผู้ชม
แต่คุณขานี่ขนาดคุณแม่ใบเขาป่วยอยู่นะคะ
ยังไม่ทิ้งลายความสวยเซ็กซี่ค่ะ

แซ่บเออเกินต้านเป็นไงนะฮะ
เอาเป็นว่าก็ขอให้ใบเตยหายไวแล้วกันนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอคุณผู้ชมระมัดระวังนะ